ราศีต่อไปค่ะเป็นราศีกรกฎค่ะ
ราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ราศีจตุราศีที่เป็นราศีธวาร
ราศีเมษแม่ธาตุไฟตุลแม่ธาตุลมมังกรแม่ธาตุดินกรกฎแม่ธาตุน้ำ
เพราะฉะนั้นตามหลักของราศีถือว่าราศีใหญ่
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกรกฎหลายคนเป็นเจ้านายเป็นผู้บัญชาเป็นผู้มีอำนาจมีตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นปีสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย เป็นปีแห่งการก่อร่างสร้างตน
ปีแห่งการค้าขายมีโอกาสร่ำรวยมั่นคงฟันทง
โอ้โห บ๊อบบี้เป็นราศีของเธอ

ครับ เขาจะซื้อขายเจรจาติดต่อทำอะไรราบรื่นสำเร็จมาก ค่ะ อื้อหืออื้อหือ
การงานการเงินรุ่งเวอร์ ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ รุ่งประสบความสำเร็จ
สุขภาพร่างกายล่ะคะอุบัติเหตุล่ะคะ

ยิงเป็นปืนกลเลยอะนะ
เอาเรื่องการงานก่อนนะ
เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบชีวิตเลยนะ
คืออย่างนี้นะ ปีสองพันห้าร้อย

มีดาวใหญ่ยกย้ายสามดวง อืม หนึ่ง
วันที่สิบหกมกราคมลาหูย้ายจากราศีกันไปสู่ราศีสิงศ์
วันที่หกมีนาคมดาวมุตยูย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษ

ดาวพระราชดี ย้ายจากราศี สิงห์ไปสู่ราศีกัน

ดาวมุตยูย้ายเข้าสู่เรือนการงานคนเกิดราศีกรกฎ
ในรอบเจ็ดปีแค่หนึ่งราศี
แล้วถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าอีกรอบนึงของเขาใช้เวลาเท่าไหร่

เพราะเนี่ยเข้ามาสู่เรือนการงานอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวในรอบหนึ่งของชีวิต

ธุรกิจค้าขายกับต่างประเทศ
ธุรกิจด้านไฮเทคเทคโนโลยี

นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ไม่มีหมอดูคนไหนทาย
มุตยูเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันยาวไกล

ดาวมุทยูอยู่ในราศีเมษเข้าราศีเมษอย่างนี้
เมื่อประมาณแปดสิบสี่ปีที่แล้ว

คือเหตุการณ์ปึ้งปึ้งปึ้งสงครามโลก

มันคือปรากฏการณ์ที่เราตกใจเลยนะว่ามันจะ

เหมือนกับตอนที่เราสร้างประเทศไทยที่เป็น
กรุงรัตนโกศิลป์กรุงสุโขทัย
เกิดขึ้นเข้าใจไหมมันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะ

เพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นจุดนิมิตหมายอันดีของชาวราศีเมษ

ที่ราศีกรกฎนั้นจะต้องรู้ด้วยนะว่า

วางยุทธศาสตร์เลยเตรียมแผนเลย

ปรมนู ฉับพลัน

จะได้คู่เป็นแม่หรือเป็นพ่อครับ

หนึ่งหน้าแก่หน้าไม่แก่

เพราะรู้เอาไว้ถ้าคิดเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่
ถูกตัดหรือตายทันที ว้าย

เป็นบุฟเฟ่เลยค่ะเอาเป็ดมาเป็นบุฟเฟ่
ความรักดีแล้วที่สำคัญ คืออย่ามาถามผมความรักดี
เพราะว่าคนเกิดราศีกรกฎนะหนึ่งถ้าเป็นโสดเจอคู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
นึกดูให้ดีว่าคนไหนแต่ถ้าเกิดมีคู่แล้วไซส์อย่าไปคิดมีใครนั่นน่ะใช่แล้ว
เข้าใจยัง สุขภาพพวกเขาล่ะฮะ
แข็งแรงดีไม่เป็นไรหรอกนอกจากโรคสำออย
อีจุกอีจิ๊กแก้ภูมิแพ้เข้าไปอุบัติเหตุมีไหม
อุบัติเหตุนะจะเกิดขึ้นกับบริวารเกิดขึ้นกับข้าวของเครื่องใช้
อันนั้นเสียอันนู้นต้องซ่อมบริวารปวดหัวมีปัญหาเท่านั้นเอง
ในช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงกันยายนเนี่ยปัญหาบริวารมี
ต้องถามพ่อหมอลักษณ์นี้จะเสริมดวงยังไงบ้าง
สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ
ราศีกรกฎนะ ปีนี้จะรวยเนี่ยต้องหาของเสริมมงคลเกี่ยวข้องกับความรวย
หนึ่ง พระเศรษฐีมรกฏมีไหมเดี๋ยวไม่มีแล้วจัดให้
จัดให้เขาหลายองค์มากเลย ตอนนี้เต็มบ้านเต็มช่องไปหมด สร้างพระเศรษฐีนวโกฏไว้ให้คนกราบไหว้นะ สวยของอาจารย์สวยมาก
เก้าองค์ทั่วประเทศนะภาคเหนือก็วัดบ้านเด่น
ภาคอีสานก็วัดสารลอยภาคใต้ก็วัดคลองวานประจวบ
กรุงเทพมีนะวัดภูเขาทองวัดสะเกดวัดเจ้าอามอย่างนี้เป็นต้นนะ
และสองไปหาสัมเภาทองสัมเภาเงินวัดพระธาตุบุญชัย
ข้างพระเจดีพระธาตุริบุญชัยมีสัมเภาทองสร้างไว้ประมาณเกิดอายุพันปีแล้ว
วัดก็จำลองเป็นองค์เล็กให้คนบูชาสการะเพื่อร่วมบุญบูรณพระธาตุ
แล้วควรจะหามงคลที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภมงคลนคราชมีไหม
ชุดแบบบ่วงบาทนคราชนคราชลีลานคราชต่างที่เป็นองค์นคราชบูชา
หรือไปร่วมบุญสร้างนาคาราชที่มุจรินนคราช
ที่ประเทศอินเดีย โอ้เดี๋ยวให้พี่บ๊อบบี้ช่วยเลย
บอบบี้เป็นคนชอบทำบุญมาก สบายใจสิคะ เป็นไงสบายใจยัง
เอามาราศีต่อไปเลยจะไปรอช้าทำไมลูก คนละอันเอาของใครก่อน คนละอัน
เอาของพี่หนุ่มแหม่มก่อน เอามาเอาของลุงมดนั่นแหละมาสิเมื่อกี้ของพี่มาแล้ว
ราศีเมษฮะ ราศี

เป็นราศีแรกในจักราศี
คำว่าราศีแปลว่าราศีแต่ละราศี
จักรราศีแปลว่า ราศีทั้งสิบสองราศี จักรราศีแปลว่าอะไร
ก็คือรวมทั้งสิบสอง เมษพฤศพมิถุนกรกฎทำไมมิถุน
ไม่รู้สิ มันมาจากชื่อเดือนเมษมาจากเมษายน
พฤศพมาจากพฤษภาคมมิถุนมาจากมิถุนายน
ราศีมังกรมันมาจากมกราคมคือชื่อเต็มโบราณเรียกราศีมะกร

ราศีที่เราเอ่ยชื่อกันเนี่ยก็คือมาจากเดือนที่เราเกิด ถูกต้องเนี่ยเนื่องจากเราเป็นครูบา
อาจารย์ก็ต้องบอกให้ความรู้ จักรราศีก็มาถึงทั้งสิบสองราศีรวมกัน
เรียกว่าจักรราศี ทำไมเริ่มต้นที่เมษไม่
ต้นที่ราศีมังกรและมกราคม เพราะว่าเมษเนี่ยเป็นปีที่ไทยนับ
เริ่มต้นขึ้นนับวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา เพราะ ไม่ใช่
เพราะอะไร แม่แม่หมอเห็นไหมรอบนี่คืออะไร
นี่รอบรอบรายการใครเคยสังเกตไหม นี่เป็นสิ่งที่คิด ดวงดาว
และออกไอเดียจินตนาการจากนาฬิกาบิ๊กเบนจากอังกฤษ
แล้วนี่ข้างนี่คือจักรราศีตามสากลว่าเป็นราศีเมษพฤศพมิถุนอะไร
เห็นไหมนี่ครบเลยเนี่ย สัญลักษณ์ของแต่ละราศี
เวลาพระอาทิตย์ขึ้นจากท้องฟ้าทางทิศตะวันออกนะแสงพระอาทิตย์แสงแรกนะ
มันส่องผ่านเงาของกลุ่มดาวกลุ่มราศีเมษก่อนคือแอลิส
ราศีเมษจึงเป็นราศีแรกเข้าใจไหม ที่ เมษ เราถึงได้เริ่มนับที่ เมษ
ไม่งั้นเราก็ไปนับที่มังกรก็ได้เพราะว่าโดยสากลแล้วก็จะนับเป็น มกราคม
จริงแล้วไม่ใช่เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกส่องแสงฉาย
มาที่ ราศีคือความสว่างความสว่างจากพระอาทิตย์
เมื่อส่องมาผ่านกลุ่มดาวแอลิสคือเมษนะ กลุ่มดาว
ของดาวกลุ่มนี้มากระทบบนโลกแล้วในช่วงเวลานั้นคนคลอดปุ๊บออกมา
แสงนั้นกระทบกับการคลอดจึงเรียกว่าราศีนั้น
ก็เลยนับเป็นเมษนะคะจะเป็นราศีแรกนี่เลยค่ะพ่อหมอจ๋า

ดีมากก็ได้ร้ายอย่างน่ากลัวก็ได้

ดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนชะตาราศีเมษ
เป็นครั้งแรกในอีกรอบหนึ่ง
คือรอบแปดสิบสี่ปี

เพราะฉะนั้น
จึงเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย

ได้อำนาจได้ตำแหน่งถูกต้องไหม อืม

ดวงกรุงรัตนโกศิลป์มีไหมมี

โปรดให้เอาเสาพระหลักเมืองลงก้นหลุม

บาทหนึ่งมีหกนาทีเก้า หก ห้าสิบสี่นาที

ห้าสี่นาทีเอาเสาหลักเมืองก้นหลุม

รมิตในเมืองกีเซประเทศอียิปต์

รู้ใช่ไหม อยู่ราศีเมษ

เป็นราศีของโลกของเมือง

แต่ทำไมเหตุการณ์ทุกอย่างเทคโนโลยีทุกอย่างในโลกนี้
ที่เกิดขึ้นทำไมเมืองไทยก็ไปกับเขาพร้อมกัน
เพราะเมืองไทยตั้งดวงเมืองอยู่ราศีเดียวกับดวงโลก
เข้าใจหรือยังเข้าใจอันนี้คือเหตุผล
เกิดการแปรปวนวิปริตในหลายสิ่งหลายอย่างกับชีวิต
ดังนั้นคนเกิดราศีเมษต้องคิดดี

พีธกฎหมายอย่าทำผิดเลยทำน้ำถึงดีเข้ามาสู่ตัวเองจะได้
เป็นพื้นที่รองรับสิ่งดีที่จะเกิดขึ้น ใครคิดชั่วทำชั่ว
มันจะเกิดจับฉับพลันไม่ต้องรอยาวเลยใครที่ดีทำดีเกิดสิ่งดีเลยรู้สึกไหม
ว่า ในช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยสิบแปดที่ผ่านมาในบ้านเมืองเราจะเกิด
อะไรเหมือนกรรมมันไวมากทำปุ๊บได้ปั๊บทำปุ๊บได้ปั๊บทำปุ๊บได้ปั๊บ
สังเกตไหม อันนี้เรารวมดูดูดวงเมืองด้วยเลยไหม อ่า ใช่ เป็นไงมัน
เป็นไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานการเงิน การ
งานนี้นะ ดาวการงานของชาวราศีเมษเมื่อชาวราศีเมษตีแผ่ปั้ง
เมษ ไล่เลียงไปสิบสองเรือนสิบสองภพภพที่สิบเรียกว่าภพกรรมะคือดาว
การงานดาวเจ้าเรือนการงานของราศีเมษก็คือดาวเสาเป็นภพ
เรือนการงานดาวเสาเนี่ยมาอยู่ในพิจิกคือเรือนมรณะเขาเรียกกรรมะ
มรณะเป็นจุดเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแปลง เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงไปว่า
คนเกิดราศีเมษถ้าตรงกับชิดต้องเปลี่ยนงานย้าย งานเป ลี่ยนที่อืม อืม
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวิธีคิดย้ายบ้านแต่อย่าเปลี่ยนเมีย อ๋อ แล้วความ
รักเหรอฮะ ในภาวะแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ถ้าเกิดจะได้ใคร
มันก็เป็นลูกติดพันระหว่างทาง ถ้าถ้าเป็นโสดเนี่ยอย่าไปคิด
จริงจังอะไรกับเรื่องของความรักให้มาก มันก็แค่ผ่านมาแล้ว ค่ะ
ผ่านไปเหมือนสายลม ถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้วประคับประคองกัน
ไป เพราะมีโอกาสที่เมียหรือสามีอาจจะล้มหายตายจากที่จะได้
ตกพุ่มไม้ เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาให้ดี แล้วถ้าสุขภาพนะดูจากตามดวง อืม อืม
นะจะเป็นปีที่ต้องระวังอุบัติเหตุผ่าตัดป่วยซ่อมร่างกาย
ครั้งใหญ่ กุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนเนี่ยต้องระวังเอาไว้ ค่ะ และ
ที่สำคัญดาวพระฤหัสบดีที่โคจรดีก็โคจรเป็นอริกับ
ชะตาชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่หกและเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไป
หมายถึงว่าจะต้องอดทนอย่างนี้ทั้งปีเลยโอ้โหเป็นปีแห่งการ
ก็หมายถึงต้องอดทนอีกสองปีนั่นแหละชาวราศีเมษ ประมาณกลาง
ปีสองร้อยหกสิบชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วแล้วเราจะได้รับดอกผลที่คิดและทำ
ในขณะนี้ให้เกิดเป็นผลดีตรงนั้น ไม่ได้ยุ่งยากใจชาว
ราศีเมษตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิตประคับประคองไม่ต้องหวือหวา
ไม่ต้อง หวาดเสียวมากนักเพราะฉะนั้นก็อยากจะประคับประคอง
อยู่ได้ไปไหว้พระที่ไหนไหม

เมื่อดาวมุทยูมาคบมาทับจุดเกิดเนี่ย

ดาวมุทยูเนี่ย ต้องไปกราบพระปางเปิดโลก

เป็นพระที่สร้างทีหลังพ่อเสด็จมาจากสวรรค์
เป็นปางโปรดพุทธมันดาไงที่เสด็จลงมา

หรือสวดอนันตลักษณสูตร
มันจะอยู่ในหนังสือสวดมนต์อนันตลักษณสูตร
เป็นบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดดวงชะตา
แล้วหาโอกาสไปกราบสการะเหตุเพศภัยก็ต้อง
เทพองค์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี

ก็ตั้งหลักไปทำบุญกันด้วยเนาะ
ราศีสุดท้ายก็จะเป็นราศีพฤษภค่ะ
ถ้าใครที่เป็นโสด แล้วหลงไปคบใครมันจะทั้งหลอก ทำให้เจ็บช้ำเจ็บปวดรวดร้าวรานร้อน
อุบัติเหตุเขามีโอกาสเจอกันบ้างไหมฮะ
มีชัดเลยที่บอกไงมันต้องมีเกณฑ์ผ่าตัด

ดวงของ วงการ บันเทิง วงการบันเทิงเราเนี่ยแหละจะเป็นยังไงต่อฮะ
ราหูท่านย้ายราศีในวันที่สิบหกมกราคมนี้จะส่งผลต่อการเปลี่ยนปริวัติของวงการสูงมาก